เกิดเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์คนขับรถกระบะหัวร้อน
มากระทืบวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ

บริเวณแยกดงอู่พึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี
คุณผู้ชมเนี่ยมีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้จังหวะนี้
เขาแบบคืออยู่คามอเตอร์ไซค์แบบนี้
ยังคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็โดนถีบโดนเตะ

นั่นน่ะอีกคนนึงคือพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
แล้วคือณตอนนี้ ยังไม่ได้มีใครไปแจ้งอะไรกับตำรวจเลยไงคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์หลังจากนี้มันจะยังไงต่อ
คลิปนี้เนี่ยมีคนเขาเอามาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
แล้วข้อความที่เขียนเนี่ยนะคะเขาก็เขียนบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนหน้านี้มอเตอร์ไซค์ไปทำอะไรกับพี่แกมาหรือเปล่า

รู้แต่เพียงว่ามอเตอร์ไซค์ขับมาแล้วรถกระบะคันนั้นเปิดประตูมาดักไว้
แล้วก็พูดแค่ว่าเมื่อกี้มึงจอดรถมอเตอร์ไซค์ทำไม
กระบะถามก่อนหน้านี้เราออกมาจากซอยหลังโรงแรมเดอร์บัว

เห็นมอเตอร์ไซค์สองคันขับมาทำท่ายึกยักกันอยู่
จะตรงก็ไม่ตรงจะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยว
แต่ก็ไม่รู้ว่ามีกรณีอะไรกัน
แต่เจออีกทีนึงโดนอย่างที่เห็นแล้ว

แฮชแท็กจะลงไปช่วยก็กลัวโดนทีน

คุณผู้ชมเรื่องนี้เจ้าของคลิปก็คือนางเสาเอม

พอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเสร็จแล้วเนี่ย
สิ่งที่เธอเห็นเป็นกระบะที่ลงมามีปากเสียง
กับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ถีบ
วัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ถีบหน้าถีบหัวจนสลบเลย
พลเมืองดีคนขายพวงมาลัยเข้าไปห้าม
แล้วก็เอาตัวคนเจ็บก็คือวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์

ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะทะเลาะกันทำไม
แล้วทำไมถึงต้องทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
นักข่าวของเราก็พยายามสอบถาม
ไปยังสถานีตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานี
เจ้าของพื้นที่เนี่ยนะคะซึ่งตำรวจเนี่ยบอกว่า
ตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวานจนถึงห้าทุ่มห้าสิบ

ยังไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเลย
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วคนมาโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะ